เหมือนกันที่แฟนๆนั้นจะต้องแบ่งใจมาเชียร์ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับในการเตรียมความพร้อมก่อนไปแข่งขันที่โคลอมเบียในฟุตซอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ
ระดับเอเชียแล้วก็อันดับต้นของโลกท็อปยี่สิบของโลกมาแข่งขัน

รายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จัดขึ้นในประเทศไทย

เพื่อเป็นการเตรียมทีมชาติไทยในรายการต่าง
และเป็นการวัดศักยภาพของทีมฟุตซอลไทยในยุคนั้น
เพราะการแข่งขันสี่ครั้งที่ผ่านมา
ตั้งแต่ปี สองพันสาม สองพันสี่ สองพันแปด และ สองพัน
จะมียอดทีมของโลกเข้าแข่งขัน
ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติบราซิลอาเจนติน่า
รัสเซีย อิหร่าน และญี่ปุ่น
ทุกวันนี้ก้าวมาเป็นทีมชั้นนำของโลกแทบทั้งนั้น
ถ้านับถึงวันนี้ก็น่าจะสักสิบสามปีแล้ว นะครับ
แล้วก็เป็น สิบสาม ปีที่เราดำเนินการ
ในการจัดแข่งขันรายการที่สำคัญอย่างยิ่งของเรา
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเป็นครั้งปฐมฤกษ์
และเป็นครั้งที่ผมคิดว่ายิ่งใหญ่มาก

ครั้งนั้นเนี่ยเรามีมหาอำนาจฟุตซอลโลก
อย่างบราซิลนะครับจากอเมริกาใต้
มีรัสเซียนะครับจากยุโรป

เพื่อ เข้าแข่งขัน

มีนักฟุตซอลระดับโลกเคยผ่านมาแล้ว

พ่อมดฟุตซอลของโลกคนปัจจุบัน
ที่สมัยนั้นอายุเพียง ยี่สิบหก ปี

คว้าแชมป์โลกในปี สองพันแปด และ สองพันสิบสอง
กลายเป็นทีมที่คว้าแชมป์โลกมากที่สุดถึง ห้า สมัย
และตัวเขาเองทุกวันนี้ในวัย สามสิบเก้า ปี

เก่งที่สุดในโลกที่เคยมีมา

ที่ถูกยกย่องในเวลาต่อมาว่า

ในปี สองพันเก้า หรือวาฮิตซัมชาอี
แข้งเบอร์หนึ่งของเอเชียชาวอีราน
ก็เคยผ่านสังเวียนนี้มาแล้วแทบทั้งนั้น

ทั้งอนุชามั่นเจริญ เศรษฐกรชัยชื่นตา

หรือในปัจจุบันอย่างสุภวุฒเถื่อนกลาง

ก็ก้าวมาเป็นนักฟุตซอลแถวหน้าของเอเชีย

ก็คือหมายเลขหนึ่งของโลก

แล้วก็รวมทั้งอย่างอาร์เจนตินาหลายคน

แล้วก็เป็นซุปเปอร์สตาร์ในภายหลัง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างผู้รักษาประตูของอาร์เจนตินาก็เป็น
ผู้รักษาประตูมือต้นๆของโลกเช่นเดียวกัน
รายการนี้เนี่ยนอกเหนือจากเป็นรายการที่
เราจะมีการอุ่นเครื่องเพื่อ ทัวร์นาเมนต์สำคัญสำคัญแล้วเนี่ย
ก็ยังเป็นเวทีที่สร้างคน
ในขณะเดียวกันของไทยเองนะฮะ

นักเตะอย่างเลิศชายอิสราสุวิภากร
นะครับนักเตะอย่าง พันคุ้มถิ่นแก้วในขณะนั้น
นะครับแล้วก็รวมทั้งอนุชามั่นเจริญ
ก็ได้สัมผัสประสบการณ์แรก
กับทีมจากนอกทวีปนะฮะ

สำหรับในปี สองพันสิบหก นี้
ในการนำทัพของมิเกลโลดิโกกุญซือชาวสเปน
ที่จะใช้รายการนี้ทดลองทีม
และเลือกผู้เล่นให้เหลือ สิบสี่ คนสุดท้าย
ก่อนที่จะลุยศึกฟุตซอลโลกรอบสุดท้าย
ที่ประเทศโคลอมเบียและแม้ว่าสามชาติ
อย่างญี่ปุ่นอีหลานหรือคาซัคสถาน
ที่มีอันดับโลกเหนือกว่าทีมชาติไทยทุกทีม
แต่ด้วยศักดิ์ศรีของทีมชาติไทย
จะไม่ยอมให้ใครมาคว้าแชมป์ง่ายๆอย่างแน่นอน
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน